คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของสัตว์ที่แอบย่องเข้ามาในบ้านของเรา
เล่ากันบ่อยเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นตัวเงินตัวทองหรือพี่เหลือม

อะไรคือเผือกอะไรยังไงไปดูค่ะ

แต่ดิฉันกำลังจะพูดถึงเต่าเผือก

เขาบอกว่าคุณสังเกตสีมันมันไม่ใช่เป็นสีดำเข้ม

ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกว่านี่มันคือเต่าเผือก

ขนาดลำตัวของมันค่อนข้างใหญ่นะคะ
ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
แล้วคุณผู้ชมสังเกตที่กระดองเต่า
คนที่เล่นพระเช่าพระอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนลายคล้ายกับพระสมเด็จหรือเปล่า
หลายคนที่เขาเห็นเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกัน
แล้วบริเวณกระดองเนี่ยยังมีจุดสีดำดำใช่ไหมคะอืม
มันเป็นด่างอยู่ในกระดองของมันอยู่ด้วยอะค่ะ
บางคนแบบโอ้โหไม่ไปไหนยืนจ้องกระดองมันอย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอ เราก็เลยไปถามเจ้าของบ้านดีกว่านะว่าเต่าตัวนี้มันมายังไง
คุณพี่สมทวินกลิ่นขจรค่ะบอกว่าตอนที่กำลังกวาดหน้าบ้านอยู่
เต่าเผือกตัวนี้แหละคลานมาเล่นกับแมว
แล้วแมวตัวขาวเมื่อสักครู่มันท้องแก่อยู่นะ โอ้เจ้าขาว
เดี๋ยวแมวตัวขาวขนาดนี้ให้เรียกเจ้าดำ เอาได้
ถ้าเป็นแมวดิฉันได้ เออมันจะสับสนกันนะ
แต่ว่าพอเล่นเล่นกันแบบนี้อุ๊ยเจ้าของบ้านแปลกใจมันเข้ากันได้เนอะ
เดินเข้าไปดูใกล้บอกว่าไม่เคยเห็นเต่าที่มันหัวเป็นสีขาวกระดองสีซีดแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย
จากนั้นก็นำเต่าตัวนี้ไปปล่อยข้างร่องน้ำก็กะว่าปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่คุณเชื่อไหมว่ามันไม่ยอมไปไหนมันไม่ยอมลงน้ำค่ะ
งานนี้ก็เลยเอาไม่ไปก็อยู่ด้วยกันแล้วกันพอชาวบ้านทราบข่าวเท่านั้นแหละ
หัวกระดายไม่แห้งเลยนะคะ แวะเวียนมาดูเต่าเผือกตัวนี้แล้วก็ชี้จุดต่างๆตามตัวของมัน
ล่าสุดนะคุณผู้ชมมีคนโทรมาสอบถามกับคุณพี่สมทวินบอกขอซื้อเต่าเผือกตัวนี้ด้วยว่า

ในราคาหลักหมื่นเลยคุณชนะ
เต่าเดินมาถึงบ้านแล้วอยู่ดีมีคนขอซื้อในราคาหมื่น
พี่สมทวินบอกเลยไม่ขายเพราะว่ายังไม่รู้ว่าเต่าตัวนี้เนี่ยมีเจ้าของหรือเปล่า
ดูป้ายแขวนคอก็ไม่มี
เดี๋ยวนะเต่ามันไม่มีป้ายแขวนคอครับคุณชิสา

ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าจะขายไปเนี่ยมันจะไปผิดอะไรตรงไหนไหมนะคะ
เพราะว่าบางทีเขาเลี้ยงเต่าก็มีไงคนเขาเลี้ยงเต่าแล้วมันอาจจะหลงมา
ก็เลยบอกไว้อย่างนี้ว่าถ้าใครเลี้ยงเต่าตัวนี้นะ
แล้วมันหายไปคุณมาติดต่อขอรับเต่าไปได้
แต่ถ้าหากว่าปล่อยเวลาไปแล้วไม่มีใครมารับเต่า

จะนำเต่าตัวนี้ไปถวายพระที่วัด
เพราะวัดเนี่ยเป็นเขตอภัยธาน
สมทวินก็คิดว่าเอาไปที่วัดน่าจะปลอดภัยกว่า

เดี๋ยวพอกลับป่าไปอาจจะเดินหลงทางมาอีก

แต่บางทีเราอาจจะไม่รู้ใจรู้ธรรมชาติมัน
อันนี้เราก็ให้มันไปอยู่ในที่ที่น่าจะปลอดภัย

บางทีเราจะคิดว่าเต่าอยู่ในน้ำใช่ไหม
แต่เต่าบางชนิดเขาก็อยู่บนบก

ถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อไปนะคะ
อันนี้ก็คือนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าว่า